พูดถึงสาวฮอตตอนนี้จะต้องมีชื่อของยายาอุรัสยาติดโผล่มาแน่นอน
ไปแล้วถูกต้องค่ะโอ้โหทำให้มีข่าวเมาส์มอยออกมามากมายเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยทุ่มทุนไปสัมภาษณ์เธอว่า
เธอเนี่ยบู้จริงเจ็บจริงแสดงจริงทุกเรื่องเลยสำหรับผลงานละครนะคะ

บูมันก็เป็นแบบกลิ่นอายทำให้ทุกอย่างสนุกขึ้นมานิดนึง

ใช่ค่ะส่วนมากส่วนมากค่ะ

อะเรื่องของละครเนี่ยบู้จริง
มาดูเรื่องของหนังกันบ้างน้องพี่ที่รัก

แต่ว่าในหนังเนี่ยเขาจะไม่ค่อยลงรอยกับพี่ซันนี่เท่าไหร่นะคะ
จอไม่ใช่นะคุณมีช็อตที่ประทับใจมากก็คือว่า
เธอยกเค้กมาเตอร์ไพรส์ให้กับพี่ซันนี่ด้วย
ดงเบิร์ตเดย์อะไรกันไป
เหมือนได้คนดีอีกหนึ่งคนเข้ามาในชีวิตค่ะ

แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเราโชคดีที่เจอ

ถือว่าได้คนดีอีกคนนึงเข้ามาในชีวิต